นี้เลยค่ะคุณขาต้องบอกเลยนะคะว่าอยู่หน้า

อะไรสามสิบไม่จะดูนัมเบอร์เดี๋ยวก็จะมาหาว่าฉันเนี่ยนะ
แบบหูตาไม่ดีฉันก็ต้องดูนัมเบอร์ให้ดีว่าหน้าสามสิบ
นี่ไฮโซรสแซ่บอยู่นี่เป็นมหากราบมากเลยทีเดียวไม่น่าเชื่อเลยอะ
ขำนะไม่อยากเชื่อเลยทีเดียว

นั่นก็โหยิ่งกับนี่แผ่นดินแยกเลยนะประมาณนั้นนะ
กรณีที่คุณหมูพลวัฒน์อัศวะประพา
ดีไซเนอร์ชื่อดังเจ้าของแบรนด์อัสว่า
ลุกขึ้นโพสต์สตอเบอรี่
ลูกให้แก่นางเอกคนดัง
ที่มีนามว่าม

ฉันไม่ได้พูดนะ สาม ลูกยังไม่เท่าไหร่นะ แพรบเดียวนะครับ ก็เป็นคุณใหม่อยู่แล้ว นั่นแหละ
พลพรรคคนรักหมูอีกทั้งมวลเหล่าประชาดีไซเนอร์
แท็กทีมยกสตอเบอรี่กันทั้งแม่ริมห้างดง
ฟูกูโอกะฮอกไกโดโอ้โห
สารพัดสายพันธุ์ใช่ไหม เอามาค่ะ
เหมาทุกไร่ทั่วโลกมามอบให้คุณน้องโดยพร้อมเพียงกัน
จุดนี้แหละค่ะสตรอเบอรี่อาจจะขาดตลาดนิดหนึ่งนะคะคุณพี่กับน้อง

ก็เขาเขียนว่าคิก คิกไง ไม่เคยอ่าน เออ หมู อาซาว่าโพสอะไรขึ้นมา ใหม่อีก แล้ว เขา โพสต์ขึ้น มาใหม่อีกนี่ไงล่ะ เขาก็ บอกบอกว่า อ๋อเขาเขียนคิกคิกคิก นะ แต่ก็ จริง ๆคุณ หมูเขาก็ โพสต์เหมือนกันนะวันนี้ เดี๋ยวเข้าไป ดูกันนี่ออกที่ตามทุกคนตามเนี่ยเขาก็เหมือนคิกคิกสารนังหรือเปล่า อืม
ไปปฏิบัติธรรม ใช่เออประมาณนั้นมั้งกลายเป็น
รวมทั้งแบรนด์อาซาว่าพร้อมขอโทษหากทำอะไรไม่ถูกต้อง
ตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาทางคุณหมู
ก็ได้โพสต์นะคะภาพของน้องใหม่ดาวิกาซึ่งสวมชุดสีขาวสวยงามจากแบรนด์อาซาว่า
พร้อมขอบคุณผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องที่ให้โอกาสกับทางทีมงาน

ดราม่าไปแบบสวยเรียบร้อยจบกันแล้วไม่มีอะไรเห็นไหมล่ะ
เข้าใจอะไรกันผิดแน่เลย นั่น

สรุปแล้วคือ ก็อย่างนี้แหละอย่างที่ว่าแล้วมันไม่ได้มีอะไร
พี่พี่หมูอัศวะไม่ได้เงินใช่ไหม แองจี้ไหนหล่อนลองเล่าแบบละเอียดสิ ได้สิ

คุณไปอยู่กับคุณใหม่ด้วยคุณเอาชัดมาเลย
ต้องรู้ไม่รู้เธอโกหก No, and she said.
จะไปโกรธน้องเขาทำไมเพราะว่าอันนี้มันก็ซื้อนี่ก็คิดเงินน้องเขา
แต่แบบการทำให้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเธอเธอเคยไหม

เวลาเราใส่ไปงานแล้วเราไม่รู้สึกไม่แพ้คนอื่น

แล้วก็เหมาะสมแล้วก็ถูกการาเทศะแล้วด้วย
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะทำให้อะไรที่มีหน้าโตอลังการ

อีลิทแซดอะไรอย่างนี้ อ๋อคือนางไม่ได้ไปเดินพรมแดงกับเขาถูกต้องไหมล่ะ
แล้วไม่อีกอย่างงานก็เป็นงานกลางวัน
ก็แค่นั้นเองแล้วก็บอกว่าอะงี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
เหตุการณ์อย่างนี้มันก็โดนกันทุกแบรนด์ไง

เออถึงได้บอกเนาะ

กาเนี่ยคนก็ เลยถามว่าผิดหวังไหมอย่างแรกเลย ว่าที่นางไม่ได้ไปเดินพรมแดง อืมเออ แล้วนางตอบว่า นาง ตอบว่า นางตอบว่ามันจะไปผิดหวังอะไรมันไม่ได้ เกี่ยวกัน มันเป็นพลังงาน กันอืม นางฟังนางฟังนาง ตอบฟังนางตอบฟังนางตอบ
ไม่ได้ผิดหวังหรอกค่ะอย่างที่ใหม่เคยบอกว่าภารกิจภารกิจนี้

การที่ได้ไปร่วมงานระดับโลกมันก็เป็นประสบการณ์ดี
เห็นเรามีคลิปคุยกับชาวต่างชาติด้วยนึกออกไหมครับ
คนก็เลยหมดข้อสงสัยเรื่องการพูดภาษาอังกฤษค่ะก็ตั้งนานแล้วนะคะแค่เป็นการ
พูดคุยกันถามถ่ายกันเฉยนี่ อ๋อเหรอ อืม เหรอจริงเหรอ แล้วไง ทำไมอะ อะไร รู้ว่านางมีคนถามว่าชุดของอะไร
แล้วนางก็ไม่ยอมตอบเขาใช่ไหมล่ะ

สือมีหนังสือเหมือนแบบฝรั่งมาสัมภาษณ์นาง
อันนี้อาจจะตามกระแสที่เขาพูดกันนะ
ที่เขาโกรธกันไม่ใช่พวกวงการแฟชั่นขี้ตกอกตกใจอะไรหรอก

คุณนายม้าเขียนว่า คุณไม่ได้บอกอย่างนั้นเอาคุณ

คือเหมือนประมาณว่าที่เขาน้อยอกน้อยใจกันที่ดีไซเนอร์

ประกาศนี้ก็เป็นดีไซเนอร์ เมื่อคืนทำชุดให้
ให้แบบนางแบบใส่ไปงานโวคสวยหมดเลยเป็น

โอเคแหละพี่ฟอร์ดเขาก็เลยมาด้วยความสนิทสนม

ใช่ก็ชมพู่ก็ออกแบบเสื้อผ้า
ของวัฒนิกาด้วยหนึ่งคอลเลคชัน แล้วยังไง

เหมือนคุณไอ้ใหม่เขาบอกว่าเออเหมือนอย่างที่บอกกันแหละว่า

อลังการงานสร้างปักแบบตุ้ม

อย่างที่คุณไอ้ม้าบอกว่ามันเรียบมันนิ่ง

ดูสิชุดมันเป็นแค่เนี้ย นางก็คงแบบ

ไปเมืองคงเมืองคานนางก็ชะนีอะชะนีก็ต้องอยากสวยอะ แต่คนที่คุณไอ้หมูอะก็เป็นคนที่แรงไหม
พี่หมูเนี่ยแรงนะ แต่เขาเป็นคนใจดีนะ ไม่พี่หมูเขาบอกบอกว่าเขาไม่สไตล์เขานะสไตล์ปุ้มตุ้มนะ
เขาทำไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้แหละ
ถ้าเกิดต้องการที่มันตู้มเนี่ยก็ไปเอาของที่อื่นดีกว่า
เขาก็บอกว่าเอาไปเถอะถ้าจะใส่ก็ใส่

ตรงนั้นเราฟังไปหลายทีแล้วแต่ที่อยากจะรู้อันนี้

จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องบอกก่อนนะอย่างเวลาเราไปงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ

แต่คุณนายใหม่ใส่อะไรสวยอยู่แล้ว
ก็ต้องถามบอกว่าอุ๊ยชุดของใครเหรอ

ฉันไม่รู้ ผู้จัดการ
บอกว่าไทยดีไซเนอร์ก็ได้เนอะ

เขาบอกว่าที่กระแสดราม่าทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมา